เรื่องของการพนันเนี่ยไม่รู้จะเตือนกันยังไงจริง

นี่ผู้ชายคนหนึ่งเขาเรียนจบวิศวะนะฮะ

แล้วไปเล่นพนันออนไลน์นะครับ
ไปติดหนี้พนันฟุตบอลด้วย

สุดท้ายถูกจับได้นะครับทุกผู้ชมครับ

มาทำทีขอดูทองนี่จากร้านทอง ที่แถวบางบัวทองนนทบุรีวิ่งเลยฮะ
แต่สุดท้ายเนี่ยถูกจับได้นะครับ
คือมีตำรวจเนี่ยเขามาธุระแถวห้างพอดี
พอได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายแบบวิ่งชิงทองไปเนี่ยจับไว้ได้พอดีครับทุกผู้ชมครับ
ดูนะฮะขอดูเส้นนู้นเส้นนี้
พอจังหวะพนักงานที่ร้าน
คว้าเลยฟึ๊บไปนู่นเลยครับ
คือในมือเนี่ยเป็นทองคำน้ำหนักสองบาทสองเส้น

แสนกว่าบาทนะฮะเกือบหนึ่งแสนสองหมื่นบาทได้ประมาณนั้นนะครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายชินพันธ์พยักษ์เวโรธ
เขาเรียนจบวิศวกรไฟฟ้านะฮะ
นี่ฮะทำทีมาขอเลือกซื้อทองในห้างที่แถวบางกรวยไซน้อยนะครับ

สุดท้ายสิบตำรวจเอกนฤทธิรุ่งโรธ
เป็นพบหมู่ของสนสำราญราช

เครียดหลายอย่างจับตัวเอาไว้ได้
สพบางบัวทองก็มานะฮะท่านผู้ชมครับ
มารับตัวไปดำเนินคดีต่อนี่ฮะ
ตอนที่จับเอาไว้ได้ตรงนี้หน้าร้านที่เกิดเหตุเลย
คือพอไปสอบสวนเนี่ยนายชินพันธ์เขาบอกว่า

จอดที่ลานจอดรถแล้วเข้ามาในห้างมาที่ร้านทอง
ต้องการหาเงินไปใช้หนี้พนันฟุตบอล
คือหนี้พนันเนี่ยสามหมื่นแล้วมีหนี้ที่ยืมเพื่อนอยู่อีกสามหมื่นรวมแล้วหกหมื่น
ถึงกำหนดที่จะต้องจ่ายคืนแล้วแต่ยังหาเงินไม่ได้
สุดท้ายก็เลยเข้ามาที่ร้านทองแล้วก็กะว่าจะมาชิงทองเข้าไปเลย
คือ ติดการพนันครับแล้วก็เงินของลูกค้ามาใช้เยอะ

บาคาร่ากับบอลเยอะไหมครับ

ส่วนพนักงานที่ร้านทองเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยความจริงมาขอดูทองสองรอบนะฮะ
อ้างว่าจะขอเทียบราคากับร้านอื่นก่อนนะ
รอบที่สองเนี่ยดูไปดูมาเนี่ยคว้าแล้ววิ่งหนีเลยฮะ

แล้วเสร็จแล้วก็
เป็นการสอบถามเรื่องโปรโมชั่นว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ขอเทียบราคากับร้านอื่นก่อน
แล้วประมาณผ่านไปไม่ถึงห้านาทีแล้วก็กลับมาใหม่

ก็ขอดูน้ำหนักเดิม

ใช่ค่ะแล้วก็ขอดูแบบโดยการสลับไปทีหนึ่งบาททีสองบาทที

งงสับสนอะไรแบบนี้
คือสิบตำรวจเอกนฤทธิ์ที่มาธุระที่ห้างพอดีเนี่ยบอกว่ากำลังรอซื้อข้าวอยู่
ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยของร้านทองที่เขากดสัญญานะฮะ
แล้วเห็นคนร้ายวิ่งมาก็เลยเข้าไปจับกลุ่มตัว
แล้วก็มีเนี่ยฮะพนักงานแถวนั้นพลเมืองดีแถวนั้นมาช่วยกันควบคุมตัวด้วย
โอ้นี่นี่พนันฟุตบอลนี่ไพ่บาคาร่า

อ้าวใครเป็นเจ้านงเจ้าหนี้ของนายชินพันธ์ก็ไปหาที่

บอกเป็นเจ้าหนี้พนันฟุตบอลอย่างนี้เหรอคะ ผมเปิดโต๊ะบอล
แล้วเขาเนี่ยแทงบอลกับผมอยู่แล้วไม่ใช้หนี้เนี่ย อ่า

ตำรวจก็จะขอบคุณคุณภาคภูมิขยายผลได้เลยแก๊งพนัน

ใช่ไหมหมดอนาคตเลย คุณผู้ชมส่วนเหตุ